สาธารณะขับรถโดยสารต่าง
รถตู้รถบัตรรถเมย์รถอะไรเนี่ยคุณแบกชีวิตของคนมากมายอยู่บนรถ
แต่เหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นแล้ว
คนขับรถกระบะคันนี้ถ้าเป็นเจ้าของคลิป
เอามาเผยแพร่แล้วบอกว่าคุณทำแบบนี้
ผู้โดยสารและเพื่อนร่วมทางเขารู้สึกไม่ปลอดภัย
เพราะอะไรคุณเบรกเบรกเบรกแล้วจะให้เขาชนท้ายนั่นเองค่ะ
มาแล้วปาดเข้าไปแล้วปาดแล้วก็พยายามไป
เดี๋ยวลองดูว่ากี่สักจึ๊กดีคะ
ปาดแล้วปาดอีกแล้วก็เบรกแล้วก็เบรก
ลักษณะคุณฝนตกด้วยนะครับ ใช่ฝนตกแล้วขับเร็วนะฮะ
แล้วจะแซงเข้าขวาปรากฏว่ารถกระบะคันที่ติดกล้องเนี่ย
เขาก็ต๊อปต๊อปคือต๊อปไฟใส่ทีหนึ่ง
แต่จริงการต๊อปไฟมันก็ไม่ใช่ว่าเขาต้องด่าเรานะคุณ

ด้วยความหวังดีบอกพี่พี่อย่าขับเร็วพี่แซงแบบนี้เดี๋ยวมันจะเกิดอุบัติเหตุ
เราก็เลยต๊อปไฟไปทีหนึ่งปรากฏว่าคนขับรถตู้ไม่พอใจ
ก็เลยขับปาดหน้ารถกระบะคันนี้ที่เป็นเจ้าของคลิปกล้องหน้ารถนั่นเองค่ะ
โดยเจ้าของคลิปนี้นะคะเล่าให้ฟังว่าเขาขับรถพากระบะเนี่ย
ขับรถกระบะพาครอบครัวไปกันทั้งเจ็ดคนในรถเขานะ
ไปงานศพค่ะที่จังหวัดสุพรรณบุรีตอนขากลับก็ขับตามหลังรถตู้โดยสารสาธารณะ

มาบนถนนหมายเลขสามสี่ศูนย์ค่ะ
เป็นเส้นทางสุพรรณบุรีชัยนาธนี่แหละค่ะขาขึ้น
ตัวเขาเองก็แหมแหมเปิดไฟเตือนนิดนึงกับไฟสูงอะ
จู่ๆคนเหมือนคนขับรถตู้ไม่พอใจขับปาดหน้าเขาอย่างที่เห็นในคลิป
แล้วพยายามเบรกหลายครั้งเพื่อหวังให้เขาชนท้าย
ตัวเขาเองถามว่าแล้วทำไงอะพี่
พี่เจ้าของคลิปบอกว่าผมก็ตั้งสติก่อนสิ
ต้องตั้งสติแล้วอย่าใจร้อนก็ค่อยเบรกรถแล้วหักไปทางเลนซ้ายแทน
แต่เหมือนอีกฝั่งยังไม่หยุดหัวร้อน
ขับปาดหน้าอีกเป็นระยะระยะ

คือสองสามรอบที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้นะ
เขาก็เลยรู้เลยว่าเอ๊ะนี่น่าจะตั้งใจไม่น่าใช่อุบัติเหตุแล้วแหละนะคะ
ก็เลยบอกว่ากว่าจะไปแยกกันเพราะมันมีจุดทางเลี้ยวไง
รถตู้คงต้องเลี้ยวเข้าไปส่งผู้โดยสารในตัวเมืองชัยนาธ
ก็เลยต่างฝ่ายต่างแยกย้ายคนละทาง
เจ้าของคลิปบอกอยากให้เป็นอุทาหรณ์อย่าขับรถแบบนี้เลย

มันอันตรายเขาบอกว่าอันตรายกับผู้โดยสาร
แล้วก็เพื่อนร่วมทางด้วยนะคะเห็นชัดเจนหมดเลย